มาดูเรื่องราวร้านกล้วยทอดแถวนนทบุรีกันหน่อย
ใครจะช่วยร้านกล้วยทอดนี้ได้บ้าง
อยู่มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาจอดหน้าร้านเลย
คนขายเขาเป็นต่างด้าวเป็นเมียนมาร์นะคะ
มีผู้ชายอยู่ข้างในสี่คนลักษณะเหมือนตำรวจนอกเครื่องแบบบอก
รวมกันมาเลยนะแล้วบอกว่าจ่ายเงินมาสามพันห้า
เจ้าของร้านบอกจ่ายค่าอะไรอะ ตำรวจก็อึกอักอึกอัก
มาจากสามหน่วยนี้จ่ายเงินมาสามพันห้า
บอกเอาลงมาคุยกันหน่อยจ่ายค่าอะไร
เลิกไปเลิกมาสุดท้ายขับหนีไปเลยค่ะ

ลงลงมาได้ค่ะ
เนี่ยค่ะเรียกให้ลงมาก็ไม่ลงไม่รู้สงสัยเห็นกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
แต่สุดท้ายไม่ลงมาแล้วก็ขับรถออกไปเลยนะคะ
เตือนเลยนะคะบอกระวังนะมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาอ้างตัวเป็นตำรวจภูทรภาคสามอ้างสันติบาลเรียกเก็บเงินเหมือนแบบ
เก็บสวยรายเดือนอะนี่นี่เห็นหน้าด้วยเห็นหน้าด้วยดูสิ

วันนี้เลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้เลยช่วงบ่ายค่ะ
เราส่งผู้สื่อข่าวไปคุยกับเจ้าของร้านคุณอติการนะคะเธอบอกว่า
บ่ายวันนี้กระบะฟอร์ดสีดำมาจอดหน้าร้าน
ในรถมีผู้ชายสี่คนบอกมาเก็บเงิน
เธอก็ตะโกนถามบอกเก็บค่าอะไรลงมาคุยกันหน่อย
ผู้ชายสี่คนก็เห็นบอก
หน้าตาคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบทำหน้าตาเลิกลากบอก
ผมมาจากตำรวจสันติบาลภูทรภาคหนึ่งและภูทรภาคสาม
เธอก็ถามย้ำเออก็แล้วมาเก็บค่าอะไรล่ะ
ไม่ตอบแล้วขับรถออกไปเลย
สงสัยเห็นว่าเด็กที่ขายของเป็นต่างด้าวหรือเปล่า
ก็เลยจะมารีดไถซึ่งเธอยืนยันเลยว่า
เป็นต่างด้าวเป็นชาวเมียนมาร์ก็จริงแต่มีใบอนุญาตถูกต้องทุกอย่าง
อยู่มาแปดถึงสิบปีแล้วยื่นเรื่องต่อมอถูกต้องหมด

เดี๋ยวจะมีตำรวจมาเรียกเก็บเงินสามพันห้าร้อยบาท
แล้วก็ยื่นสติ๊กเกอร์รูปสิงโตให้ดูด้วย

เธอก็สงสัยไงว่าเก็บค่าอะไรจะแปะสติ๊กเกอร์ทำไม

ขอบอกเลยนะคะว่าทำแบบนี้ มันดูเหมือน ไม่ ไม่ถูกต้องอะ
ถูกต้องเขาก็เสียเงินพออยู่แล้ว
แต่เขามากรอบอาชีพทำมาหากินแค่เล็กน้อย

เพราะว่าเขาก็มีลูกมีครอบครัวที่ต้องดูแลมีพ่อแม่
เขาก็ต้องใช้จ่ายเหมือนกับคนไทยเรานี่แหละ

แจ้งความเถอะฮะจะได้รู้ว่าเออตกลงแล้วเป็นใคร

เพราะว่าจริงเมื่อกี้น่าจะเห็นทะเบียนอยู่เนอะ